ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการสร้างพระเมรุมาตรนะคะ
ตอนนี้กรมศิลปากรได้ให้สำนักช่างสิบหมู่
แบบเครื่องประกอบและเครื่องประดับพระเมรุมาตร

ก่อนทำความสะอาดและซ่อมแซมพระมหาพิชัยราชรสค่ะ
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่า
ได้ประสานไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เกี่ยวกับการนำไม้จันหอมมาใช้ในงานพระราชพิธี
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
โดยหลักจะนำมาจัดทำพระบรมโกศไม้จันทร์
และดอกไม้จันทร์สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ในงานพระราชพิธี
รวมถึงได้เตรียมส่งเจ้าหน้าที่จากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
บันทึกเหตุการณ์บวงสวงในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
หลังจากนั้นจะขอให้กรมอุทยานแปรรูปไม้จันหอม
ก่อนนำมาเก็บไว้ให้สำนักช่างสิบหมู่
กำหนดแบบจัดสร้างและการเลื่อยฉลุลวดลายต่าง
ตามความเหมาะสมในการใช้งาน นอกจาก
เตรียมหารือเพื่อกำหนดงานบวงสรวงพระมหาพิชัยราชรส ราชยาน และเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ ก่อนเข้าทำความสะอาดและบูรณะตามลำดับ
โดยมอบหมายให้สำนักช่างสิบหมู่และกลุ่มวิทยาศาสตร์
เพื่อการอนุรักษ์ประสานงานและดำเนินการ
ร่วมกับกรมสรรพาวุธทหารบก
คาดว่าจะเริ่มในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้
และทางสำนักช่างสิบหมู่ได้มีการเริ่มเขียนแบบ
เครื่องประกอบประดับพระเมรุมาตร
อาทิรูปเทวดาและสัตว์ต่างๆแล้ว

ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่า
หลังจากที่ได้ประชุมกับมหาเทรสมาคมแล้ว
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็ได้รายงานผลการจัดศูนย์บริการประชาชน
ก่อนเข้าถวายบังคมพระบรมศพในพื้นที่พุทธมณฑล
ก็มีประชาชนมาใช้บริการกว่า สามหมื่น คน
โดยที่ประชุมมหาเทรสมาคม
ยังได้พิจารณาการเดินทางมาของพระภิกษุสามเณร
ที่จะไปยังพระบรมมหาราชวัง
โดยในเบื้องต้นขอความร่วมมือพระภิกษุทั่วประเทศ
ขอให้เดินทางหลังจากพระราชพิธีครบร้อยวันไปแล้ว
เพื่อให้คณะสงฆ์จัดพิธีบำเพ็ญกุศล
และสวดพระอภิษฐรรมยังวัดของตัวเอง
อีกทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้เข้าถวายบังคมก่อนค่ะ